คุณผู้ชมคะถ้าจะเสื่อมเสียกันอีกแล้วค่ะแวดวงศาสนานะคะ
เขาบอกว่ามีพระที่เป็นพระผู้มาเยือนมาจากต่างถิ่นมาพักที่พักสงฆ์แห่งนี้
และปรากฏมีโยมอุปถากบอกโอ้โหพฤติกรรมไม่ไหวจริง
เพราะอะไรดูเลยค่ะ เห็นชัดเลยนะฮะ

คารวาสเขาซื้อมากินของเขาเอง
แต่มันมีภาพหลักฐานชัดเจน
ว่าว่าให้ดูภาพกันไหม
นี่ครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะ
ว่าคารวาสกินเอง
อ่าแล้วพอเป็นแบบนี้แน่นอนเราต้องไปตามหากันล่ะค่ะ

น้ำเปล่าไปใส่ขวดเขียวเหรอ
เมื่อกี้ที่พระท่านบอกคารวาสซื้อมากินกันเอง

ไม่รู้แต่เวลาฟังเขารู้สึกลิ้นเขาพันนะคะ
โอ้ยเนี่ยแหละค่ะคลิปมันเป็นหลักฐานมัดตัวสำคัญเลยทีเดียว
แม้เจ้าตัวจะยืนการปฏิเสธบอกโอ้ยทั้งหมดเนี่ยกะเราว่าซื้อมากินเอง
และมันใช่ไหมล่ะเพราะมันมีภาพสดแบบนี้เลย
เหตุการณ์ถามว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่ะหกโมงเย็นของวันที่ห้านั่นแหละค่ะเมื่อวานนี้
เพราะอะไรมีโยมอุปถากเขาเป็นสาวชาวพม่าด้วยนะ
เขาเป็นคนเผยแพร่คลิปนี้นี่เองมีทั้งคลิปทั้งภาพ
เขาเรียกว่าล้อมวงดื่มเบียร์อยู่ในกุฏิครับ
มีรูปพระภิกษุนั่งกระดกเบียร์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
โดยอุปถากสาวชาวพม่าเล่าแบบนี้บอกว่า
เธอมีหน้าที่คอยดูแลพระพิสุสามเณรประจำที่พักสงฆ์แห่งนี้
อยู่ที่ไหนที่เขานางหงตำบลปากน้ำค่ะอำเภอเมืองระนอง
สองสัปดาห์ก่อน พระอคันตุยกะก็คือพระต่างถิ่นสองรูปนี้นี่แหละค่ะ

แต่มีพฤติกรรมชอบตั้งวงดื่มสุราแล้วดื่มเบียร์เหล้าขาว

ออกปากไล่ทุกคนอย่าให้ใครขึ้นมาบนสารา
ไม่ต้องการให้ใครมาพบเห็นพฤติกรรมแบบนี้
เธอตัดสินใจแอบถ่ายคลิปเพราะเธอบอกเธอรับไม่ได้
เอาหลักฐานไปร้องเรียนกับผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ขอให้มาตรวจสอบ
เพราะเธอบอกว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี
ในการนั่งกินเหล้าของพระและต่อหน้าพระพุทธรูปด้วยค่ะ
ไม่รู้แต่ว่าไม่ต้องให้อยู่วัดนี่พอ แม่อยู่วัดบอกผู้ใหญ่บ้านยัง บอกแล้วพี่ แต่ว่า กินเหล้าเราก็ไม่ชอบแล้วก็ต่อหน้าพระด้วย แล้วก็เขาภาษาก็จัดงานอะไรก็ ไม่ไม่ได้
โอ้โหนี่เพิ่งจะผ่านช่วงงานบุญใหญ่นะ
วันพระใหญ่ไปวิสาขบูชาก็มีข่าวแบบนี้มาแล้วนะ
นั่นสิคะเจ้าคณะตำบลเขานิเวศค่ะออกมาแล้วค่ะ
พระครูสิริสุวรรณาธรค่ะตรวจสอบพฤติกรรมของพระสองรูป
ท่านบอกท่านพบแบบนี้รูปแรกเนี่ยโอ้อายุสี่สิบแปดแล้ว
บวชตั้งห้าพันศาอืมห้าพันศาเลยแต่ไม่รู้เนอะ
พฤติกรรมพระทำอย่างไรในอำเภอบางระกำที่พิษณุโลก
ยอมรับอะทำผิดจริงในฐานโลกะวัชชะ
ออกจากที่พักสงฆ์แล้วก็ขอลาศิกขาไปด้วยตัวเอง
แต่พระรูปที่สองอายุหกสิบแล้วนะคะบวชมาสามพรรษาค่ะ
มาจากวัดในอำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์
เขาบอกว่าเด็กวัดเนี่ยถึงขั้นต้องประคองให้นั่งต่อหน้าเจ้าคณะตำบลน่ะ
เพราะอะไรอะยังเมาแอไม่รู้เรื่อง
เนี่ยคุยไม่รู้เรื่องนะคะสุดท้ายเนี่ย
ตัดสินใจให้สิทธิ์วัดพาไปจำวัดรอให้ส่างเมา
ตอนที่ประคองมานี่โอ้ยหลวงตาหลวงตาเมาหนักนะเนี่ย
อายุหกสิบปีแล้วด้วยนะ อะสั่งเมาก่อนก็แล้วกัน
แล้วเดี๋ยวค่อยอับไปหิออกไปจากที่พักสงฆ์
เขาบอกว่าลูกศิษย์วัดไปส่งที่บขศด้วยนะเมื่อคืน
แต่ไม่รู้นะว่าเขาเดินทางไปที่ไหน
แล้วที่สำคัญไม่ได้ศึกด้วยนะคะ
พระอายุหกสิบปีคนนี้ที่เมาแอเมื่อกี้โอ้